มันเกิดเหตุการณ์อุบัติเหตุแต่ว่าทำให้ทุกคนงงคุณผู้ชม
รถบรรทุกพ่วงซึ่งมีการบรรทุกหินกรวดกันมา
เป็นรถบรรทุกยี่สิบสี่ล้อเขาเจอกระบะชนท้าย
เสร็จสับปุ๊บเนี่ยคนขับกระบะเขารู้ว่าเขาผิด
เขาก็เลยจะลงไปเคลียร์กันกับคนขับรถบรรทุกพ่วง
แต่คนขับหลบหนีหายไป ทั้งทั้งที่คนขับรถพ่วงไม่ได้เป็นฝ่ายผิด
โอ้ถ้า อย่างนั้นเนี่ย ใช่ ถ้าตัวเองไม่ได้ผิดจริงๆแล้วมี คนมาชนรถเรา เขาก็งงว่าเอาแล้วคุณจะหนีไป ทำไม อ่า
เราต้องรีบเลยนะลงมาแล้วเคลียร์อาจจะเรียกประกันไหมหรือจะอะไรยังไง
ถูกต้อง นอกจากว่าเขาจะได้รับบาดเจ็บแล้วไปโรงพยาบาล
อันนี้โอเคพอเข้าใจได้ อันนี้งงเหมือนกันนี่คือรถกระบะที่ส่งของ
แล้วไปชนรถบรรทุกพ่วงสภาพเป็นแบบนี้อยู่บนสะพานภูมิพลนะฮะ
ตอนเที่ยงคืนครึ่งเหตุการณ์เนี้ยหลังจากเกิดเหตุการณ์ขึ้นมาเนี่ย
ทางด้านของร้อยตำรวจเอกสิทธิศักดิ์ชุนหเมธาทิพย์
เป็นรองสารวัตรสอบสวนของสนบางคอแหลมนะท่านก็ไปดูแลเพราะว่ามันมีเหตุการณ์รถชนกันกีดขวางการจราจรอยู่บนสะพานภูมิพลหนึ่ง
ฝั่งมุ่งหน้าไปทางสุขสวัสดิ์สำโรงใต้นะครับทีนี้เนี่ยพอไปถึงก็ไปร่วมกันกับป่อเต็กตึงด้วยนะฮะ
เป็นตู้ทึบ นะจอดขวางอยู่ด้านหน้าเสียหายเลยนะของบริษัทบริษัทหนึ่งนะฮะทีนี้เนี่ยเขาจอดอยู่ฝากระโปรงยุบเลยเพราะว่าไปชนเข้าแรงมากเลยนะฮะตัวถังพังหมดเลยนะฮะห่างออกไปสักสิบเมตรไปเจอรถที่ถูกชนเป็นรถบรรทุกพ่วง
สิบสี่ล้อนะฮะบรรทุกหินคลุกมาเต็มคันนะคุณผู้ชมนี่นี่เนี่ยเนี่ย
ข้างหน้าเนี่ยอันนี้รถที่โดนชนคือรถบรรทุกอะค่ะ
เขาไม่ได้เป็นอะไรมากหรอกเพราะว่ามันเป็นรถใหญ่
นี้แต่พอจะไปเคลียร์กันหาคนขับรถบรรทุกไม่เจอ
เขาหายไปไหนก็ไม่รู้ครับนะฮะไม่ยอมลงมาเจรจากันแล้วก็ออกไปจากพื้นที่เลย
ไม่รอตำรวจไปตรวจสอบเอกสารในรถบรรทุกเจอชื่อใบขับขี่คือนายสุภการพิลาอายุห้าสิบแปดปี
แล้วที่สำคัญ รถเครื่องคันนี้รถรถบรรทุกเนี่ยกุญแจยังสตาร์ทอยู่นะ
รถยังสตาร์ทอยู่กุญแจเสียบอยู่แต่คนขับไม่อยู่ครับ ก็งงกันไปอีก อ้าว ค่ะ
นะฮะเบื้องต้นก็เลยต้องเก็บหลักฐานต่างเอาไว้ก่อนที่จะสุดท้ายเขาแยกย้ายกันไปก่อน
เพราะว่าเดี๋ยวเอาให้รถเนี่ยพ้นพ้นกิดขวางการจราจรอยู่นะฮะ
ทีนี้ไปถามคนขับกระบาดชื่อว่าศักดิ์สิทธิ์อายุสามสิบเก้าปีบอกว่า
ผมขับรถบรรทุกของแช่แข็งมาข้างหลัง
ของบริษัทกำลังจะมุ่งหน้าไปให้กับลูกค้าตามร้านสะดวกซื้อแถวบางปูนะฮะ
พอมาถึงจุดนี้เนี่ยมันเป็นเนินทางขึ้นสะพานไงมันมีรถเก่งคันหนึ่ง
ขับนำเขาอยู่ข้างหน้า จู่รถเก่งพอขับขับนำมา
ตบออกขวาอย่างเร็วเขาก็ไม่ทันระวังเบรกไม่ทัน
พอรถเก่งไปปุ๊บโอ้โหข้างหน้าเป็นท้ายรถบรรทุกพ่วงก็ชนไปเต็มแรงเลย
กว่าจะตั้งสติได้ใช้เวลานานมากกว่าจะเอาออกตัวเองออกมาได้
แต่พอเดินไปหาคนขับรถบรรทุกพ่วงตกใจเอ้าคนขับหายไปไหน หายไปเลยอะ
เครื่องยังติดอยู่แต่คนขับหายไปทั้งทั้งที่คนขับรถบรรทุกพ่วง
ไม่ได้เป็นคนผิดเขาผิดเขาเขารู้ตัวอยู่แล้วนะครับ
ทีนี้หลังเกิดเหตุการณ์มีโชเฟอร์รถพ่วงคันนี้สังกัดเดียวกันเนี่ย
กับรถคันที่โดนชนเนี่ยนะที่ขับตามมาเนี่ยขับมาแล้วก็จอดแล้วก็บอกว่าอ๋อ
นายสุปการที่ขับรถคันนี้นะฮะเขามีการโทรมาให้ช่วยติดตามตัว
แต่สุปการเนี่ยยังไม่ยอมรับสายเลยนะฮะ
เพื่อนอะโทรไปหาแล้วแต่เขาไม่ยอมรับตอนนี้ตำรวจก็เลยคิดว่า
คนขับรถคันนั้นน่ะน่าจะตกใจหรือบาดเจ็บหรือเปล่า อา
ก็เลยโบกรถให้ไปส่งที่โรงพยาบาลก่อนหรือเปล่า นะฮะ ค่ะ
เดี๋ยวหลังจากนี้จะติดตามคนขับรถบรรทุกพ่วง
คุณสุปการซึ่งเขาไม่ได้ผิดเดี๋ยวจะมาสอบปากคำ
เขาเป็นคนผิดแล้วก็ว่ากันไปตามกฎหมายต่อไป